คุณผู้ชมครับพ่อแม่ของหมอกระต่ายที่ตำรวจขี่รถจักรยานยนต์
มาชนหมอกระต่ายเสียชีวิตบนทางมาลายจำได้ใช่ไหมครับ
วันนี้ทั้งสองท่านไปเคลื่อนไหวนะฮะไปฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ล้านบาทฟ้องใครบ้างฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วฟ้องสิบตำรวจตรีนรวิทย์นี่คือค่าความเสียหาย
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขา

นายแพทย์อนิรุธกับนางรัชนีสุภวัฒจริยากุล
พ่อกับแม่ของหมอกระต่ายไปกับทนายความครับ
ไปยื่นเรื่องฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หลังจากขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์หรือหมอกระต่าย
เสียชีวิตบนทางม้าลายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ทนายนัทพลนะครับบอกว่าพาครอบครัวของหมอกระต่าย

เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายที่ครอบครัวต้องสูญเสียไป
ค่าจัดงานศพค่าเลี้ยงดูที่ผ่านมา
เป็นเงินเจ็ดสิบสองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย
นับตั้งแต่วันที่หมอกระต่ายเสียชีวิต

มีนักวิชาการแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัย

ประเมินตามศักยภาพของหมอกระต่าย
ว่าถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่
จะสามารถทำงานทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้แค่ไหน
แล้วรวมถึงการเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย
ถ้ากรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์
ไม่มีกำลังจ่ายค่าเสียหาย

ในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดต้องรับผิดชอบแทน
เพราะก่อนเกิดเหตุสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ไปรับเอกสารสำคัญที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
อีกทั้งวันเวลาที่เกิดเหตุ
ก็ยังอยู่ในเวลาราชการอีกด้วย

ต้องรอสารท่านพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่
แล้วก็จะมีการนัดคุยประเด็นข้อพิพาท
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ฮะ ค่าเสียหายเนี่ยมันเราประเมินกันมาหลายส่วนแล้วการคิดประเมินค่าของผู้เสียหายผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราเราก็ได้ประเมิน
ศักยภาพของคุณหมอกระต่ายที่ถ้ามีชีวิตอยู่จะสามารถทำงานให้กับ ทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งประเทศชาติได้เท่าไหร่นะฮะอย่าง เราประเมินว่าอย่างเฉพาะคุณหมอกระต่ายเนี่ยสามารถที่จะทำงานจนถึง เกษียณ

รายได้ไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยกว่าล้าน

ก็ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะฮะ

มันไม่สามารถชดเชยความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ตัวเลขที่ประเมินประเมินมามันแค่เบื้องต้นเท่านั้น
แต่ที่ประเมินไม่ได้เลยคือจิตใจ
ส่วนคดีอาญาตอนนี้ทนายก็นะครับดำเนินการไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นอายการแล้วฮะเป็นความคืบหน้าครับ